กรรมเนี่ยค่ะนี่กุฏิพระนะฮะ
ใช่ วัดแห่งหนึ่งที่อำนาจเจริญ
บุกเข้ามานะครับทุกผู้ชมครับ มาค้นมาหาสิ่งของใหญ่เลยนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
นี่คือกุฏิพระที่วัดสำรานนิเวศนะครับ
ผู้ชายคนนี้ฮะ นี่ คือพระพงศวัสดิ์ที่เป็นพระลูกวัดสำราญนิเวศบอกว่า
เหตุการณ์ในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเกิดขึ้นยี่สิบสามมกราคม
คนร้ายคนนี้บุกมาสองครั้งนะฮะครั้งแรก ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะ
เข้ามาก็มารื้อมาค้นหาสิ่งของตามจุดต่างต่างนี่นะฮะ
แต่ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรไปก็กลับออกไป
หลังจากนั้นเข้ามาอีกรอบนึง ตอนสามทุ่มห้าสิบ นี่ฮะ
ไฟปิดแต่ว่ากล้องวงจรปิดเห็นนะฮะบุกกลับเข้ามาอีกรอบนึง
หาเหมือนเดิมอีก ก็ไม่ได้อะไร แต่ก่อนออกไปเที่ยวนี้นะฮะ
คว้าขวานกับมีดไปด้วยเอาขวานกับมีดในกุฏิพระไปนะครับค่ะ
แล้วตรงไปที่วิหารจะไปงัดตู้บริจาคสุดท้ายไม่ได้เหมือนเดิม
วัดนี้ก็เลยไม่มีทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปนะครับ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพระที่วัดบอกโอ้โหมันอุกอาจมาก
อาจมากเลยคือมาถึงเนี่ยบุกเข้ามาอย่างนี้เลย
เข้ามา กูกา
การเพราะว่าแต่ละเพราะแต่ละ
อย่างละเล่ม ขวานนี่ไปงัดตู้บริจาคอยู่หน้าวิหารหน้ากุฏิ ครับ ส่วน
มีดเนี่ยไปไปงัดกุฏิอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อืม ซึ่งถ้าถ้าในวัดของพระอาจารย์นี่คืออาจจะ
ไม่ไม่มีอะไรเสียหายและไม่มีอะไรหาย เพราะว่าเขาไม่ได้อะไรไปเพราะ เงินในวิหารเนี่ยก็ปัจจัยในวิหารเนี่ยเอาออกไปแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ในจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เพราะว่า เขารู้เวลา
นี่ค่ะคือหลวงพ่อเชื่อว่าเป็นคนในพื้นที่นี่แหละ

คือดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วก็คงหาไม่ยากนะครับ
คือวัดนี้วัดสำรานนิเวศคนร้ายไม่ได้อะไรนะครับ

แต่พอออกไปเนี่ยข้ามถนนไปอีกวัดหนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
วัดเทพมงคลที่นี่ได้ฮะไปงัดกุฏิพระนะครับ
แล้วขโมยเงินเนี่ยเป็นปัจจัยของพระสงฆ์เนี่ย
ได้ไปห้าพันบาทก็เลยเชื่อว่าเป็นคนในพื้นที่นี่แหละ
ตอนนี้เอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความสพเมืองอำนาจริงแล้ว

ใช่ค่ะแล้วก็ขโมยไปเรื่อยอะ
ว่าช่วงไหนจะมีพระอยู่สาราหรือว่าอยู่ในกุฏิอะไรยังไง

ต่อเนื่องจากวัดนี้ไปวัดนั้น ดูสิ
ได้วัดที่สองได้ไปห้าพัน ไม่รู้มีวัดอื่นอีกหรือเปล่านะ ค่ะ นะ